แล้วก็พลังใจอันท่วมท้นทุกที่เลย

ใหม่ได้รับรางวัลหลากหลายเวทีหลากหลายองค์กรที่ให้เกียรติเห็นคุณค่า
แล้วก็ แค่นี้ใหม่ก็รู้สึกว่ามันตื้นตันกับชีวิตใหม่มากๆอยู่แล้ว
คือแค่รางวัลเดียวใหม่ก็ภูมิใจมากอยู่แล้ว
แต่ตอนนี้คือแบบทุกที่หรือแม้กระทั่งเนี่ยอีก สามสี่ วันก็จะมีรับอีกรางวัล
ใหม่ก็รู้สึกว่าว้าวแบบภูมิใจจังเลยรู้สึกว่า
แค่เราได้เป็นเอ่อหนึ่งในประสบการณ์อันดีงาม เป็นความทรงจำอันดีงามกับพี่ออฟพงษ์พัฒน์น้องเบล น้องเจมส์แล้วก็ทีมงานทั้งหมดแอคอาร์ตแล้วก็ช่องสามใหม่ก็รู้สึกว่า นี่ก็เป็นเกียรติประวัติของชีวิตมาก ๆ แล้ว
กับบทที่แบบว่า ตราตรึงหัวใจของแฟนๆ
เพราะว่าเปิดแล้วเปิดอีกคือเรียกว่าเราก็รักดูกี่ครั้ง

แล้วก็ภูมิใจจังนะว่าในฐานะนักแสดง
เราก็ได้มีส่วนร่วมกับงานชิ้นสำคัญของพี่ยุ่นนะคะ
ของคุณจุฬามณีและช่องสามค่ะ

ก็คือก็ต้องกลับไปอย่างที่บอกเมื่อกี้นะคะ
คือว่าใหม่ไม่ได้คาดคิดว่าเราจะได้รางวัลมาเยอะแยะแบบนี้
เพราะฉะนั้นณจุดตรงนี้เนี่ยถ้าทางคณะกรรมการก็ดี
องค์กรใดก็ดีที่มีส่วนเกี่ยวข้องแล้วเขามี มาตรการอย่างไรก็ตามเนี่ย
ใหม่ก็คงไม่สามารถที่จะไปกะเกณฑ์เขาได้
แล้วเราก็อย่าทำงานเพียงเพราะหวังที่อยากจะได้รางวัล
เพราะว่าถ้ารางวัลมันจะเป็นของเราอะไรมันจะเป็นของเรามันจะต้องเป็นของเรา
ถ้าอะไรไม่ใช่ของเราก็ก็ปล่อยไปเถอะเหนื่อยชีวิตก็เหนื่อยแล้วค่ะ

การเป็นครอบครัวในวงการเดียวกันใหม่ก็แค่แค่นี้ใหม่ก็

พี่อ๊อฟเองก็ถึงขั้นไม่สบายเพราะฉะนั้นหมายว่ามันคือที่สุดแล้วมันคือเป็นความทรงจำที่ที่ที่ที่สุดนะคะ

มาคุยทั้งน้องเจมส์น้องเบลน้องๆก็น่ารัก
อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็โทรมาคุยก็คือเป็นความสัมพันธภาพที่ดี
แต่ว่าไม่ไม่ได้คุยกันเรื่องเรื่องนี้

พูดตรงว่าเราก็เป็นแค่นักแสดงคนหนึ่ง
เพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อการที่ใครก็ตามที่เขาคร่ำหวอดอยู่ในวงการ แล้วก็เขาอยู่ในองค์กรนั้นๆนั้นๆที่สำคัญสำคัญเนี่ย
เอาพี่แล้วหนูเออหรือหรือหรือหรืออะไรก็แล้วแต่หมายว่า น่าเกลียดแล้วก็มันมันมันไม่เหมาะสม
แล้วก็ไม่สมควรในในฐานะที่เราก็อยู่ในวงการมานานเราควรจะรู้ว่าได้แค่ไหน
อะไรที่เหมาะที่ควรอะไรที่มันไม่ใช่มันก็ใหม่ก็ไม่มีสิทธิ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
ไม่ได้ไปพี่ใหม่ไม่ได้ไปเพราะว่าเออพี่ใหม่ติดงานด้วยครับแล้วก็คุยกันไปแล้วอะไรเงี้ย
เพราะมันมีเรื่องราวของเพลงในละครนู่นนี่นั่นด้วยครับ แต่ก็ไม่ได้ไป

ดูเหรอคะทำไมนะทำไมนะ

กราบขอบพระคุณจากหัวใจเลยเพราะว่าอย่างที่ใหม่บอกว่า
แค่มีคนหนึ่งคนรักเราก็มากเกินพอแล้วแต่ว่านี่ไม่ได้พูดเพราะโลกสวยนะ
คือโลกมันก็โหดร้ายอยู่แล้วล่ะแต่ว่าถามว่านี่มันมีคนมากกว่าห้ามากกว่าสิบมากกว่าร้อย
แล้วเขารักเราเขาให้ใจเราแล้วก็เขาติดตามผลงานของเราทุกๆมามาเนิ่นนานเหลือเกิน
แล้วใหม่ไม่ได้เล่นละครมานานมากใหม่ยังแสดงภาพยนตร์เป็นนิจศิลป์อะไรเงี้ยครับ
แล้วใหม่ก็ได้แฟนคลับแบบสมมติมันมีแฟนคลับของใหม่อยู่แล้วร้อยเปอร์เซ็นต์อะเพิ่มทวีมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะว่าวันหนึ่งเราอาจจะไม่ดังเราก็ได้เราอาจจะเป็นคนที่เขาไม่รู้จักเราก็ได้
แต่วันหนึ่งเราเคยมีเรื่องราวดีๆร่วมกัน เรามีคนรักเรา มีคนให้ใจให้ซีนให้งาน
แล้วก็ให้ใจนี่มากกว่าทุกสิ่งอยู่แล้ว ต้องกราบขอบคุณจริงๆค่ะ ค่ะ
ที่เฝ้าจับตามองเราด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะไปทำงานอะไรสักอย่างเนี่ย
ใหม่ไม่อยากให้แฟนคลับใหม่รู้สึกว่าโอ้มาไหมเนี่ยพี่ใหม่ไม่น่าเลยอะอะไรอะไรหรือหรือหรืออะไรเงี้ย
ซึ่งก็ต้องขอบพระคุณว่ามีหลากหลายสาขา มีหลากหลายที่ที่ให้เกียรติใหม่
แล้วก็คิดว่าใหม่น่าจะเล่นของเขาได้อะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ว่าใหม่เองหนึ่งก็ห่างหายจากงานคอนเสิร์ตมาพักหนึ่งละ
คือตอนนี้เราก็ได้มาโชคดีทำงานเหล่านี้
ได้มีการทำทำคอนเสิร์ตไฮบริดที่กำลังจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ด้วยในเดือนหน้านะคะใหม่ก็เลยคิดว่าใหม่มาโฟกัสตรงนี้ก่อน ส่วนถ้าเกิดมีละครแบบบทดีๆอะไรมาเนี่ยแน่นอนฐานะที่ใหม่เองก็อยู่ในวงการเป็นพ่อเป็นรุ่นนนภพ
เนี่ยมันก็รู้สึกว่าอะไรที่ทำแล้ววิญญาณพ่อไม่สะดุ้งหรือแฟนคลับใหม่ไม่ไม่เสียใจ ตัวใหม่ไม่เสียใจแม่ใหม่ไม่เสียใจใหม่ทำแน่ๆ
แล้วถ้าเกิดผู้กำกับเล็งเห็นว่าใหม่สามารถทำได้ใหม่จะทำถวายหัวอยู่แล้วค่ะ พี่กดดันตัวเองทุกงานแหละ กดดันจนเครียดตลอดเวลา เพราะว่าเราอย่างที่บอกอะเรา
ไม่ใช่เด็กใหม่ที่แบบอุ้ยขออภัยนะคะที่หนูเล่นไม่ดีตรงนั้นนั้นนั้น
มันไม่มีสิทธิ์อะนี่คือแบบโอ้โหตาเหลือกตาลอยกันเรียกว่าแบบว่า
ว่าจะเป็นคอนเสิร์ตว่าจะเป็นละครว่าจะเป็นภาพยนตร์เพราะว่า
อย่างน้อยผู้กับผู้จัดทีมงานเราก็ไม่ถ่วงเวลาเขา
แล้วแฟนคลับเมื่อผลงานออกไปแล้วเขาก็ไม่เขาได้ภูมิใจกับเราอะแล้วยิ่งพอ
ว่าแบบคือโอเยมากเลยที่เหนื่อยมาทั้งหมดมันหายหมดเลย
เพราะฉะนั้นก็ค่อยเลือก

ใช่ไหมลูกเพราะว่าหนึ่งเราไม่ได้เกิดมาจากบทธรรมดา
แต่พอเริ่ม สิบหก สิบเจ็ด เป็นต้นไป โอ้โห ไม่แรงไม่โทรมาจริงๆเบอร์เนี้ยนะ
โทรนี้โทรมาต้องแรงจริงๆ แล้วก็มันก็มันพี่ว่าในฐานะเราเป็นนักแสดงมันดีอะ
เพราะว่ามันได้พัฒนาตัวเองได้ทำให้มันสนุกด้วยนะ
คือเราคงไปยืนปรี๊ดแตกใครไม่ได้หรอกชีวิตจริง
เพราะฉะนั้นเราได้แบบเออเอาตรงเนี้ยมาแล้วมาสอดแทรกมาเรื่องราวให้มันดู
แล้วแบบมันได้มาฝึกปลือตัวเองมาพัฒนาตัวเอง
แล้วก็ก็อย่างที่บอกเบอร์เบาๆนี่ไม่เคยโทรมาเบอร์นี้เลยจนวันนี้
แบบฉันก็เล่นได้นะ romantic comedy อะอะไรอย่างเงี้ยเนาะ

แต่เขาคงคิดว่าไม่ไม่ไม่เหมาะกับใหม่

หลังจากนั้นตอนนี้ใหม่กำลังคุยกับทางคุณบรูโน่

ฝาก Roches ฝากตัวด้วยค่ะแล้วฝาก
หัวใจค่ะ ขอบคุณค่ะ